วันนี้เรามีของดีของเด็ดมาแจกแน่นอน

นี่เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไม่เคยยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในการเปิดรายการ
ของดีของเด็ดอะไรหรือเปล่าคะ อยู่ๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้ มีของดีของเด็ดหรือว่ามีของดีอะไรมาแจกคุณผู้ชมวันนี้
วันนี้ดวงดีแน่นอนสามท่านผู้โชคดีนะคะ
ก็คือดิฉันจะมีเหรียญนะคะหลวงปู่หลิว
วัดไร่แตงทองนะคะจังหวัดนครปฐมมาแจ
หลวงปู่หลิวเนี่ยนะบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ดังมากด้วย
วันนี้มีมาแจกทั้งหมดสามองค์ด้วยกัน

มีสิ่งที่แบบว่าเป็นสิริมงคลที่พกไว้ติดตัวตลอดเวลา

ไม่จริงที่พกมาทุกทีก็คือคุณแม่

กล้องให้ดูหน่อยคุณแม่เขามาด้วยตลอดเลย

คุณแม่นี่แหละนะไปกับเราทุกที่เลย

เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสี่อันดับราศีที่ดวงดีดวงมาฟ้าเปิดดวงจะเฮงทำอะไรก็จะดีทำอะไรก็จะขึ้นหมด
ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีราศีอะไรบ้างคะ
เขาเรียกว่าแบบดวงดีจนแบบว่าเอาช้างมาฉุดก็หยุดไม่อยู่เลย
เออดีมากนะคะมีสี่ราศีด้วยกันนะคะ

เริ่มที่อันดับที่สี่เลยค่ะ อันดับที่สี่ก็คือชาวราศีมังกร
ชาวราศีมังกรเนี่ยโอ้โหจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเดือนนี้
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทำงานอะไรเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาคือความสำเร็จเนี่ยมาไม่ได้ง่าย
ต้องลงทุนลงแรงต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มา
แต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะทำอะไรมันก็สำเร็จง่ายๆไม่ได้ต้องไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเจออุปสรรคเหมือนที่ผ่านมา
ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นไงอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง
ค่ะนะก็คือเขาเรียกว่าจะมีรายได้เข้ามาแบบสม่ำเสมอแต่ว่าในเรื่องของพวกแบบลาภก้อนใหญ่เนี่ยยังไม่มา
ถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าจะลงทุนอะไรหนักในช่วงเดือนนี้เนี่ย

แนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ นะ น้ำ
อย่างที่เราบอกไปว่าน้ำก็คือโชคลาภ
เช่นการถวายน้ำปานะก็ได้นะคะ
การถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดก็ได้นะคะ
อันนี้ส่งเนี่ยก็จะส่งผลทำให้มีลาบผลเงินทองไหลมาเทมา

แบบนี้นี่ก็คืออันดับที่สี่ที่ดวงดีดวงเฮงในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ราศีมังกรและอันดับที่สามได้แก่
ชาวราศีเมษ

ชาวราศีเมษเรียกว่าถ้าใครที่ตอนนี้กำลังวิจัยฝุ่นอยู่
ว่างงานเตะฝุ่นอยู่ง่ายนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งาน

ถ้าใครที่มีงานทำอยู่แล้วจะมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาอีก

อาจจะแบบทำงานควบกันสองตำแหน่ง

ใช่ค่ะก็คือทำงานเยอะขึ้นนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่แบบอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานและมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ

ที่จะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานขยับที่ทำงานอะไรต่างนานาใช่ไหมคะ
แต่เห็นว่าจะเหนื่อยขึ้นหน่อยด้วย
อ่าเหนื่อยขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ
มีโอกาสที่แบบว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือว่าได้รับผิดชอบหน้าที่อะไรใหม่
ซึ่งไอ้หน้าที่เนี่ยมันก็จะแฝงไปด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ

ก็มาเป็นเงาตามตัวและแบบนี้เงินจะดีขึ้นด้วยหรือเปล่าล่ะคะ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วนะคะงานมาเงินมันก็ต้องมาตามไปด้วยนะคะ
มีโอกาสที่จะได้รับรายได้จากสองทาง
ก็คืองานเสริมด้วยงานหลักด้วยโอ้โหช่วงนี้ถ้าแบบบริหารจัดการเงินดีเนี่ย

มีเคล็ดลับเสริมดวงยังไงบ้างสำหรับชาวราศีเมษค่ะนะคะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญบริจาคค่าไฟ

ถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดนะคะ
อันนี้ส่งเนี่ยก็จะส่งผลทำให้การงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จ
โอ้แบบนี้ยังจะได้มีฟงมีไฟในการทำงานมีเรี่ยวมีแรง
ถูกต้องแล้วนะคะผ่านไปสองราศีแล้วนะคะ
ส่วนราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดเป็นอันดับที่สองได้แก่

ชาวราศีสิงศ์เนี่ยเรียกว่าโหการงานช่วงนี้ก้าวหน้าดีมากนะคะก้าวหน้า
เพราะความสามารถที่มีอยู่แล้ว สองก็คือมีผู้ใหญ่คอยดัน มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน นะคะ อ่าใช่ถ้าสมมติว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะทำงานอะไรเนี่ยแนะนำว่าให้แบบพยายามเข้าหาผู้ใหญ่เป็นหลัก ครับอ๋ อค่ะมี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเอง อ๋อ
อืมนะคะส่วนในเรื่องของการเงินแนะนำว่าอย่าเพิ่งแบบลงทุนอะไรหนัก
อย่าเพิ่งเสี่ยงดวงนะคะหรือว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยอยากจะซื้อของอะไร ค่ะ
เช่นอยากจะซื้อทรัพย์สินซื้อของอะไรที่มันแบบว่าราคาแพงเนี่ยแนะนำว่าให้ชะลอไปก่อน
ไม่งั้นอาจจะเกิดอาการซับจางได้ค่ะ
ก็คือดวงดีในเรื่องของการงานแต่เรื่องเงินอาจจะต้องชะลอนิดนึง
ใช่ค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเยอะในช่วงเดือนนี้ แบบนี้

ถ้าไปทำบุญเสริมดวงจะช่วยได้บ้างไหมคะ อ่าช่วยได้อยู่แล้วค่ะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายหลอดไฟสามหลอด สามหลอด
ต้องไปดูด้วยนะคะว่าที่วัดเขาจะใช้ได้ไหม
สมมุติเราซื้อไปถวายเนี่ยใช้ไม่ได้

แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าที่มันมีคั่วมาด้วยนะ

การถวายหลอดไฟนี่จะส่งผลให้อะไรคะ?
งานดีขึ้นเงินดีขึ้นไหมคะ?

เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหงานดีมากนะคะก็เสริมให้การงานมันดังมันดีสุด

ใช่ค่ะไอเดียดีผลงานเนี่ยแบบว่าเป็นที่โดดเด่นน่าจับตามอง

และราศีสุดท้ายที่ดวงมาฟ้าเปิด
ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ได้แก่

คือในช่วงเดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณเลยก็ว่า
ได้นะเพราะว่าทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดอะ
คือแบบว่าอุปสรรคไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรทำอะไรก็
บรื่นสมมติว่าทำงานสิบอย่างเนี่ยแน่นอนว่าแปดอย่างสำเร็จแน่นอน คือดีมาก โอ้ สบายสบายเงินก็ต้องหนักด้วยแน่นอน อ่านะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจโอ้โหมีโอกาสแบบว่าแบบยิ้มรับทรัพย์เลย
มีเงินเข้ามาเยอะ คือทำท่านี้เลยนั่งอย่างนี้

นะส่วนถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า
ทำแบบว่าเหมือนกับเป็นทำงานอยู่ในองค์กรทำงานประจำนะคะจ้ะ
ให้ลองหาแบบอาชีพเสริมดู มีโอกาสแบบว่ารับทรัพย์อะนับเงินจนนิ้วล็อกอะ อ่า
นับจนนิ้วล็อกเลยเหรอไอ้อาการแบบนี้บอกตรงไม่เคยเลย
ไม่เคยผ่าน
ไม่เคยได้อยู่ใกล้เลยไอ้นิ้วล็อกเพราะว่าต้องมานั่งนับเงินเออมีแต่
เอาอย่างนี้ดีกว่า เงินอยู่ไหน
อย่าเพิ่งเกรงแบบนั้นเราไปดูซิว่าราศีพิจิกเนี่ยจะมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ปังปังยิ่งขึ้นยังไงบ้าง
อ่านะคะแนะนำว่าให้หาโอกาสไปทำบุญช่วยเหลือพวกสัตว์จรจัดอนาถานะ
เช่นแบบว่าเราเจอหมาแมวจรจัดเนี่ยเราอาจจะช่วยแบบว่าให้ข้าวให้น้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ
สมมุติว่าใครที่แบบมีอาณาบริเวณก็อาจจะเลี้ยงมันเอามันมาเลี้ยงก็จะช่วยเสริมดวงได้
ก็คือเหมือนกับว่าเราให้โอกาสมันใช่ไหมก็จะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตของเรา
ครับไม่รู้จะไปเลี้ยงสุนัขจรจงจรจัดที่ไหนหาคนจรจัดแบบผมก็ได้นะครับมาเลี้ยงผมก็ได้ผมก็ยินดี
จรยาวมากเลย นี่ยาวถึงแผงอกเลยนะ
ไม่ไหวค่ะ เอาเป็นสุนัขจรจัดสัตว์จรจัดจะได้อานิสงส์มากกว่า
เป็นบุญที่จะได้อะไรดีกลับมา

เช่นเดียวกันถ้าอยากจะเสริมเรื่องอะไรก็ทำตามที่หมอไก่แนะนำกันไปนะคะ
และแน่นอนคุณผู้ชมวันนี้เราได้แล้วสามผู้โชคดีนะคะ
ที่เข้าไปคอมเมนต์ไว้ในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
ร่วมสนุกกันมาอยากจะให้หมอไก่ตรวจสอบดวงชะตา
แล้วก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าด้วยนะคะ
ท่านแรกนะคะได้แก่คุณฝนจิตกัญญานะคะ
เกิดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องของการเงินการงานแล้วก็สุขภาพค่ะ

การเงินมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเยอะ
ช่วงนี้แบบต้องอาจจะต้องสำรองเงินเอาไว้นิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว
หรือว่าคุณฝนเนี่ยอาจจะวางแผนในเรื่องของการแบบว่าปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน
ก็เลยต้องแบบว่าใช้จ่ายเยอะในช่วงนี้

แต่ว่าจริงข้างในมีความเครียดกดดันกังวลอยู่
ถ้าสมมติว่าจะทำงานอะไรให้สำเร็จสักชิ้นหนึ่ง

แต่ต้องใช้เวลาและความพยายามที่ค่อนข้างสูงพอสมควร

ส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกแบบว่าทางเดินหายใจ
ฝุ่นฝุ่นมลพิษมันเยอะ
ถูกต้องอาจจะต้องระวังเรื่องระบบหายใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพวกระบบทางเดินหายใจพวกกระดูกเส้นเอ็นนะคะหรือว่าโรคในช่องท้อง
เดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดีนะคะขอให้ตั้งจิตตั้งใจประสบความสำเร็จได้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคุณฝนนะคะแต่ยังไงแน่นอนคุณฝนเป็นผู้โชคดีแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ด้วยนะคะ
ท่านที่สองได้แก่คุณสุชนอักนิตนะคะเกิดวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้า
ถามมาเรื่องของสุขภาพและเรื่องของโชคลาภค่ะ

ที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือโรคเกี่ยวกับพวกสายตา

อาจจะอยู่ในวัยทำงานอาจจะจ้องคอมทั้งวันใช้สายตาเยอะ
อาจจะต้องระวังนิดนึงโรคเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบสายตา
แล้วก็เหมือนกับว่าโรคเกี่ยวกับพวกแบบความเครียด เครียด
โรคเครียดแบบว่าความเครียดทำให้แบบโรคพวกนี้มันขึ้นมา

เพราะฉะนั้นก็คือว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก

พักผ่อนบ้างนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ

แต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงมากนะคะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อย

อาจจะต้อง ระวังไว้ก่อน พอจะมีโชคลาภให้เขาหายเครียดไหม โอ้นั่นน่ะสิ

เงินทองเนี่ยอาจจะต้องเก็บไว้ให้ห่างตัว
ถ้าสมมุติว่าเก็บใกล้ตัวเนี่ยจะมีเหตุให้ต้องใช้

ใช่แล้วแล้วก็จะได้วัตถุมงคลไปเสริมสิริมงคลกับชีวิตด้วยนะคะ
คุณสุชนนะคะขอให้โชคดีนะคะ
ท่านสุดท้ายได้แก่คุณพานิดากิติพิทักษ์ค่ะ
เกิดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้า
ถามเรื่องการเงินการงานและก็เรื่องของครอบครัวด้วยค่ะ
ในเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายมาก
ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานญาติบริวารก็คือพูดง่ายก็คือในบ้านเนี่ยแหละนะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งแบบว่าทำอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงดวง
การลงทุนอะไรหนักเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะ
ส่วนในเรื่องของการงานการงานเนี่ยโอ้โหต้องเหนื่อยมาก
คือจะมีงานเข้ามาเยอะแล้วก็มีอุปสรรคเข้ามาท้าทายความสามารถอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าในเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยอาจจะต้องรอในช่วงปีหน้าปีนี้ยัง
อย่างแบบว่าถ้าสมมุติว่าหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยอาจจะยังไม่มี
อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ปีหน้าแล้วนะตุลาแล้ว
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะเรื่องครอบครัวเป็นไงบ้างคะ
พื้นฐานดวงเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่ารักครอบครัวดีนะเอาใจใส่ครอบครัวคิดถึงเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นอันดับแรก
แต่ว่าในช่วงนี้คืออย่างที่บอกไปไงทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลานะคะ
ก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าความสัมพันธ์มันห่างเหินแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น

ยังไงก็ขอให้โชคดีทั้งสามท่านเลยนะคะและคุณเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าด้วย
วันนี้ให้หมอไก่แนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้มีอะไรที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมผู้โชคดีบ้าง
เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวค่ะวัดไร่แตงทองนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะอ่า
จะเห็นไหมว่าเป็นเหรียญเต่าด้วยเป็นเหรียญพญาเต่านะคะ
ก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยก้าวหน้าในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยอย่างมั่นคงช้าๆแต่ชัวร์
ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอน
แล้วจะวิธีการบูชาหลังจากที่ได้ไปต้องทำยังไงบ้างคะ
แน่นอนค่ะก็คือเราเนี่ยก็คือควรจะอยู่ในห้องที่สงบนะคะทำจิตใจเนี่ยให้แบบมันสงบนิ่งก่อนนะคะ
ถ้าสมมุติว่าตอนแบบว่าที่กำลังจะบูชาเนี่ยเราแบบจิตใจฟุ้งซ่านเนี่ยเราอย่า พึ่งให้หยุดไว้ก่อน นะคะ ค่ะ อืม
ก็คือควรจะนิ่งก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็คืออรัฐนานะคะ
รัฐนาหลวงพ่อบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานเลยเรื่องการงานการเงินนะคะ
สิ่งที่เราอธิษฐานครั้งแรกเนี่ยจะมีโอกาสที่จะสำเร็จผลมากที่สุด
เอาล่ะเอาล่ะได้เคล็ดลับกันไปแบบนี้แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีได้ดูดวงวันนี้ก็ยินดีด้วย
ขอบคุณหมอไก่ค่ะ ขอบคุณนะครับหมอไก่ครับ
โอ้โหจะหายวับไปอีกไหมคะคุณ ยังยัง